ทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

รับรองว่าคุณจะตื่นกับข่าวจากซุปเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเห็นว่าเมื่อวานนี้เป็นข่าวของตัวแม่ใช่ไหมพี่แจ๊
ประเดิมกันเลยนะคะกับคุณอ้ำพัชราภาค่ะ

จริงก็ทองทุกปีนะคะเพราะว่าโกยเงินตลอดนะคะ
แล้วก็ปีนี้เพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์กันไป สี่ห้า ตัวค่ะ
แล้วก็หลายคนอึ้งทึ่งค่ะกับชุดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดที่ในการถ่ายโฆษณารวมไปถึงชุดเมื่อวาน
สวยมากจริงมาในชุดเดรสสีทองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
ออกแบบตัดเย็บโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นั่นเองค่ะ นะคะ
ซึ่งก็คือคุณอ้ำก็ภาคภูมิใจมาก ที่สำคัญเธอสวยมากจริงๆออร่าคือ ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมอันนี้พูดได้เลยห้างแตกสนั่นแล้วอยากจะบอกว่าเธอสี่สิบแล้ว
เธออย่าหลุดโฟกัสไปที่พี่เดี่ยวนะคะฉันรู้ว่าเธอสนใจพี่เดี่ยวนะคะ ดูคุณอ้ำก่อนค่ะ
เธอสี่สิบแล้วคุณผู้ชมในยุคนี้ ยุคที่มลภาวะเยอะแบบนี้ แดดร้อนขนาดนี้
คุณอ้ำยังสวยได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่งนะคะเขาก็บอกว่าปีนี้เธอโกยไปโอ้โหพรีเซนเตอร์กว่าร้อยล้าน
ล้านบาทถึงว่าพี่เอสุภาชัยไม่อยากให้พี่อ้ำมีแฟน
อ่านั่นไงนั่นไงล่ะคะแต่ว่าจะได้เงินเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์กันก่อนเลย

ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะยี่สิบตัวก็ได้
คือเรามีกำลังที่จะทำทำไหวอะค่ะ
ปีที่แล้วก็รับทรัพย์เนาะก็รับมาเรื่อยแต่ปีนี้ก็ถือว่าเลิก

มากๆค่ะ ต้นปีก็ไปร้อยล้านแล้ว ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะไม่อย่าพูด
อย่างนั้น ได้อีกใช่ไหมคะ อ้ำรับได้ตลอด โอ้โหคุณค่ะสวยมาก
สวยจังเลยอะ

ก็รับไว้แต่เช้าแต่เขาต้องบอกว่าสวยจริงนะคุณผู้ชม

นี่คือต้องย้ำกันอีกครั้งว่าพี่อ้ำเนี่ยแตะหลักสี่เข้าไปแล้ว
ใช่แต่ยังสวยขนาดนี้

ส่วนแจ๊กกะลีนนะคะก็เพิ่งสองขวบเมื่อวานสมองคุณเล่นนะคะ
นี่เขาบอกว่าหนุ่มรอไว้เลยเพราะว่าซัมเมอร์นี้

ไม่ได้ดูชมกันมาแสนนานซะละเกิน
รวมไปถึงล่าสุดค่ะพี่เอกสุภาชัยนะคะ
ดาวปั้นไม่พอค่ะดาวยุโยงส่งเสริมด้วย
ล่าสุดคุณผู้ชมอัปเดตเลยเมื่อคืน
ไปทานคุณกึ้งเฉลิมชัยไปทานข้าวร้านเขา
นางถ่ายรูปแล้วก็แท็กคุณอ้ำเลย

แล้วจะบอกว่าคุณกึ้งกับคุณอ้ำจริง
หลายคนก็ถามดิฉันเยอะนะคะว่าตกลงเขายังไง

แต่ว่าเขาก็สนิทกันจริงเพราะว่าในหลายโอกาส

สมัยที่คุณกึ้งมีข่าวกับคุณเจนนี่

แล้วก็เป็นดาราคนเดียวที่เข้าไปแท็กให้กำลังใจ

คือประกาศตัวชัดเจนว่าฉันเป็นเพื่อนของคุณ
สมัยก่อนคู่นี้ก่อนที่จะมาเป็นเพื่อนกันแบบนี้

เลยว่าคุณกึ้งก็เคยจะจีบคุณอ้ำนี่แหละ
แต่ว่าคุยกันไปคุยมาเป็นเพื่อนดีกว่า

วงการบันเทิงรวมไปถึงในวงการทุกวงการนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณกึ้งเนี่ยจะเข้ามาวินหรือเปล่า

ไม่ต้องถามแล้วค่ะเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะดีแล้วอยู่กันได้ยาวอีกสิบปีข้างหน้าก็ยังจะมีพี่กึ้งอยู่พี่กึ้งก็มีอั้นอยู่เนี่ยค่ะยาวๆค่ะ อ่านะคะก็ตอบได้ดีมากค่ะ
ฉันจำผิดทักไลน์มาหน้าจอเลย

เพราะว่าพี่โตโน่เมื่อวานดิฉันไปส่งมาเลย
เที่ยงคืนนะคะก็ไปยุโรป๑เดือน
แต่ไม่มีนิชาไปนะคะที่ฉันสำรวจให้แล้ว
แล้วแม่เขาก็ไม่ได้ไปด้วยเขาไปผู้ชายสิบคน

เป็นว่าทริปนี้พี่โตโน่อยู่รอดปลอดภัยอย่างแน่นอน
เพราะมีแต่เพื่อนผู้ชายนะคะสาวอย่างเราสบายใจได้นะคะ
แล้วกลับมาเขาก็บอกว่าเขาได้เสียกันเอง